อะทีนี้ไปดูในโลกโซเชียลก็มีการแชร์คลิป
อันนี้เป็นคลิปของกระเป๋ารถเมย์กำลังเป็นลมชักอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะ
โดยในคลิปอ้างว่าเกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีนโควิดผ่านไป สามสิบ นาทีตาย

ล่าสุดเรื่องนี้ขอสมกตรวจสอบแล้วบอกว่าไม่ได้เกิดจากเรื่องของวัคซีน
แต่เป็นโรคประจำตัวของกระเป๋ารถเมย์นะคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ

ติ๊กต๊อกรายหนึ่งนำมาโพสต์นะคะเจ้าของคลิปใส่ข้อความในคลิปบอกว่าเนี่ย
ฉีดวัคซีน สามสิบ นาทีแล้วก็ตายอย่างเงี้ยนะคะ ในคลิปก็มีผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้านอนอยู่ที่พื้น
มีเจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลืออยู่ ซึ่งเหตุการณ์นี้มีคนเข้าไปแสดงความเห็นว่า
เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่ขอสมกพาพนักงานขับรถกระเป๋ารถเมย์ไปฉีดวัคซีน

กระเป๋ารถเมย์ที่นอนกับพื้นเป็นโรคลมชัก
แต่ไม่ได้กินยาไปแล้วก็ไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ดูแลให้ความช่วยเหลือแล้ว

เตือนกันอีกว่าให้ระวังพรบคอมด้วยนะ
ตรวจข่าวให้ดีก่อนจะลงเป็นห่วงนะคะ
เหตุการณ์นี้นายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุล
ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ

ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าคลิปนี้เกิดขึ้น

นายอาธรณ์ถิ่นรัฐอายุสามสิบสามปีเนี่ย
เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารสาย หกสิบสอง ของขสมก.
เดินทางไปฉีดวัคซีนที่บังซื้อ
หลังจากฉีดนั่งพักรอดูอาการ สามสิบ นาทีครบแล้ว
ก็เลยเดินออกจากอาคารจะขึ้นรถกลับไปสำนักงาน
แต่ปรากฏว่าเป็นลมล้มลง
จึงนำตัวส่งสถาบันประสาทวิทยาค่ะ

นายอาธรณ์เคยเข้ารักษาอาการลมชักที่โรงพยาบาลเลิศสิน
อาการดีขึ้นแล้วก็กลับมาทำงานโดยไม่ได้กินยานะคะ
ล่าสุดนายอาทรก็เลยอัดคลิปชี้แจงว่า
สาเหตุที่เข้าโรงพยาบาลไม่ได้เกิดจากเรื่องผลข้างเคียงวัคซีนนะ
แต่เกิดจากโรคลมชักซึ่งเป็นโรคประจำตัวและกำเริบขึ้นมา
เพราะว่าเขาไม่ได้ทานยามาสามถึงสี่เดือนแล้ว
รวมทั้งยังขอบคุณหัวหน้างานและทุกคนที่มาแสดงความเป็นห่วง

ฟังเสียงเขาชี้แจงหน่อยค่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ที่ผมเข้าโรงพยาบาลนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ วัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า แต่มันเป็นโรคประจำตัวของผมเอง ยังเรียนมาให้ทุกท่านทราบด้วยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวโควิดนะครับ
ก็สรุปแล้วข่าวนี้นะคะน่าจะออกมาได้ประมาณ สองสาม วันแล้ว
หลายคนเนี่ยเพิ่งดูแล้วก็อ่านตามหัวข้อไปก็อาจจะเชื่อ
ใจสิโอ้โหฉีดวัคซีนตาย

คนที่อยู่ในคลิปเขาบอกเขาเป็นโรคลมชัก
แล้วก็ขาดยามาประมาณสามถึงสี่เดือนเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวเราตรวจสอบให้แบบนี้ประจำเลยนะคะ